ฟุตบอลทีมชาติไทยกันบ้างนะครับทั้งชุดสี่เกมแล้วก็ชุดใหญ่นะครับ
ก็เตรียมที่จะมีโปรแกรมลงแข่งขันนะครับในเชื่อเดือนพฤษภาคมเนี่ย
โนโพลกิ้งอาจจะต้องรับบทหนักมีสิทธิ์คุมถึงเก้าเกมในรอบยี่สิบห้าวันด้วยครับ
ไปดูกันหน่อยนะครับซีเกมเนี่ยพบกับมาเลเซียตั้งแต่วันที่เจ็ดพฤษภาคมนะครับ
แล้วก็จะพบกับสิงคโปร์ในวันที่ เก้า สิบสี่ พบกับกัมพูชา
แล้วก็สิบหกเนี่ยพบกับสปปลาวครับถ้าเข้ารอบรองชนะเลิศเนี่ย
ก็จะแข่งวันที่สิบเก้าพฤษภาคมแล้วก็ถ้าชิงชนะเลิศ
ก็จะแข่งวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนะครับจากนั้นจะต้องรีบบินกลับมาเมืองไทยครับ
เพื่อคุมทีมชาติไทยอุ่นเครื่องอีกสามแมทครับเกมแรก
แข่งขันแบบปิดในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม แล้วก็ มีวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ศรีสะเกษนะครับ
แล้วก็วันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับส่วนคู่แข่งเนี่ย
เดี๋ยวรอยืนยันการแข่งขันอีกครั้งหนึ่งนะครับ